เราจะเริ่มด้วยข่าวที่ศิษยานุศิษย์ของครูบาบุญชุ่มรอคอย ค่ะ
ครูบาบุญชุ่มท่านออกจากถ้ำเมืองแก๊สประเทศเมียนมาแล้วนะครับ
หลังจากที่ท่านเข้าปฏิบัติธรรมปิดวาจาในถ้ำ
ครบ สาม ปี สาม เดือน สาม วัน
ท่ามกลางศิษยานุสิตที่มารอกราบจำนวนมากแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพแรกนะครับคุณผู้ชมที่เดี๋ยวจะได้เห็นครูบาบุญชุ่ม
ครูบาบุญชุ่มยานสังวโรอรันวาศีภิกขุครับ
หลังจากที่ท่านเข้าพำนักบำเพ็ญสมณธรรม
ณถ้ำเมืองแก๊ส จังหวัดเมืองศาสตร์ประเทศเมียนมา
โดยครบกำหนด สาม ปี สาม เดือน สาม วันไปเมื่อวานนี้
แล้วท่านได้ออกจากถ้ำเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยมีพระสงฆ์ยี่สิบสามรูปคณะสิทธิ์และผู้มีจิตศรัทธารอกราบอย่างเนืองแน่น
โดยศิษยานุสิตต่างยกมือไหว้และเปล่งเสียงสาธุสาธุสาธุ

จากนั้นพระสงฆ์ได้นำครูบาขึ้นราชรถที่คณะศรัทธาได้จัดเตรียมไว้
โดยมีศิษยานุสิตลากราชรสเพื่อไปปลงผม
แล้วออกมาโปรดคณะศรัทธาที่รอรับที่เจดีเจ็ดชั้น

สำหรับการออกกรรมฐานของครูบาบุญชุ่มนั้น
พระมหาทองสุขสุขธรรมโมรักษาการเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่มได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คว่า
วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นวันที่ครูบาบุญชุ่มยานสังวโรอรันวาศรีภิกขุ
อธิษฐานออกกรรมฐานและยังไม่ได้ลงจากถ้ำ
จะลงจากถ้ำก็คือวันนี้ครับ จากนั้นครูบาบุญชุ่มก็มาปลงผมตามลำดับ
โดยครูบาบุญชุ่มจะอยู่ที่เมืองแก๊สนี้เพื่อแสดงธรรม
ให้กับคณะศรัทธามหาชนที่มารอกราบไหว้และรับพรเป็นเวลาห้าวัน
จากนั้นพระครูบาจะไปเมืองพงศ์จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
และไปเข้าพรรษาที่สอง แต่ยังไม่มีกำหนดว่าจะเป็นที่ใดครับ
ขณะที่พลเอกสุทัศน์จารุมณีประธานมูลนิธิดอยเวียงแก้วนะครับ
เปิดเผยบอกว่า ขณะนี้ มูลนิธิ อยู่ระหว่าง ก่อสร้างศาลาการ ประเรียนตั้งแต่โควิดเนี่ยค่อนข้างที่ไกลกว่า เพราะว่าตึงมาของลูกเมืองไทย ที่ ถึง
บุญเมตตามหาลาภ พระวิหารบุญรัตน ปุรีศรีธรรมราชา
และกุฏิถ้ำหินเทียมในวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
ให้แล้วเสร็จปลายปีนี้ เพื่อไว้รองรับคณะศรัทธาที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิต ของอะครับ
ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพัน
ซึ่งพระครูบาบุญชุ่มจะมาปฏิบัติธรรมและโปรดศิษยานุสิษย์
และพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ด้านพระครูบาสุพนัทนาคเสโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดดอยสันกู่สิบสองราศี
ตำบลหลายงาวอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เมื่อวานนี้นะครับยึดเอาเลิกที่ครูบาบุญชุ่มจะออกจากถ้ำ

ไปรับรูปปั้นเหมือนครูบาบุญชุ่มขนาดหน้าตักสามสิบนิ้ว
ที่วัดแม่ร่องน้อยจังหวัดลำพูนมาไว้ที่วัดดอยสันกู่
เพื่อรำลึกนึกถึงพระคุณที่พระครูบาบุญชุ่ม
ได้มาเป็นประธานสงฆ์ในพิธียกยอดฉัตรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ